คุณผู้ชมมีความคืบหน้ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเลย
เขาไปแจ้งความกับตำรวจแล้วไปร้องศูนย์ดำรงธรรม
เจ้าอาวาสทักว่าเนี่ยโดนคุณสัยนะ
ต้องทำพิธีแก้กรรมปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ก็เลยไปทำพิธีกับเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสก็เอาเรื่องของสมุนไพรไปนวดตามร่างกายเธอสุดท้ายเธออ่อนแรง
และถูกเจ้าอาวาสคมคืนถึงสองครั้งคุณผู้ชม
ทีนี้พอไปตามเจ้าอาวาสหนีไปแล้วไม่พบอยู่ที่วัดแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้เหมือนมีความพยายามจะโทรศัพท์มาเจรจากลายเกลี่ย
ให้คนที่วัดเป็นผู้หญิงคนนึงโทรศัพท์มาขอไกลเกลี่ยบอกว่า
แก้ปัญหาแบบนี้เอาไหม เดี๋ยวให้เจ้าอาวาสรูปนี้สึกออกมา ครับ
แล้วก็แต่งงานกันให้ถูกต้องไปเลยเขาก็บอกไม่ยอม
แล้วเจ้าอาวาสก็เหมือนกับคุยกันว่าเดี๋ยวให้เงินสามหมื่น
แล้วจบเรื่องจบราวได้ไหมไม่ต้องไปแจ้งความได้ไหม
นัดกันไปสอนอเจ้าอาวาสไม่ยอมไป
ครับไม่ไปตามนัดแล้วก็หายไปเลย
เธอก็เลยว่าไม่ได้ก็ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะใช่ครับ
ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลย
หลังเจ้าอาวาสไปหลอกให้เธอทำพิธีสะดอกเคราะห์

สุดท้ายเนี่ยก็โดนข่มขืนจนสำเร็จความไคร้ไปถึงสองครั้งทีเดียว

แล้วก็นายทองหล่อจันทเขตอายุสี่สิบห้าปีเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ที่วัดดังกล่าวตั้งอยู่ในพื้นที่ก็เดินทางไปเลย
ต้องการจะไปถามข้อเท็จจริงก็ไปที่วัดเลย
เพราะว่าทางเข้าวัดเนี่ยเป็นถนนลาดยางยาวสักประมาณสองกิโล
ในวัดมีเนื้อที่สักประมาณหนึ่งร้อยกว่าไร่
มีสาราสองสามหลังตั้งอยู่
มีกุฏิพระขนาดเล็กสิบหลังกุฏิขนาดใหญ่สี่หลัง
ซึ่งวัดแห่งนี้มีพระอยู่สามรูป
แล้วก็เปิดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแต่ก็ไม่ได้มีไฟฟ้าใช้
ขณะที่เข้าไปตรวจสอบพบลูกศิษย์วัด
กำลังนั่งคุยกันอยู่ที่สาราแต่ก็ไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวของเรา
รวมไปถึงชาวบ้านเองก็มีการขับรถกระบะเข้าไปในวัดสามสี่คน

แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ยังไม่รู้ว่ามีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนกุฏิของเจ้าอาวาสเป็นปูนชั้นเดียวขนาดใหญ่
ตั้งอยู่ห่างจากสาราไปประมาณสักสิบเมตร
พบว่าประตูเนี่ยล็อกนะมีกุญแจล็อกอยู่
มีมานั่งทำจากไม้วางขวางประตูเอาไว้
ก็ไปถามลูกศิษย์รู้ไหมเจ้าอาวาสไปไหนนะฮะ
เขาก็บอกว่าไปตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่กลับมาเลย
แต่จากการสังเกตการณ์พบว่ามีรถกระบาดสีขาวของวัดจอดอยู่ที่โรงรถหนึ่งคัน
จากนั้นเนี่ยผู้ใหญ่บ้านก็พานักข่าวเราเดินไปดูกุฏิที่เกิดเหตุ
ซึ่งอยู่ห่างจากกุฏิเจ้าอาวาสประมาณสักสิบห้าเมตร
เป็นอาคารชั้นเดียวครึ่งปูนครึ่งไม้ครับ
กุฏิเป็นห้องกว้างมีโซฟาสีครีมแล้วก็โต๊ะหมู่บูชาตั้งเอาไว้แบบนี้
กลางห้องก็จะมีเสือยางเป็นเสือปูเอาไว้ที่พื้น
เป็นจุดที่หญิงสาวคนนี้บอกว่าเจ้าอาวาสทำพิธีตรงนี้
สะดอกเคราะห์แก้คุณสัยแล้วก็ทำการข่มขืนที่นี่
ผู้ใหญ่บ้านก็เปิดเผยว่าเพิ่งจะรู้ข่าวเมื่อวาน
แล้วช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนายอำเภอนาด้วงก็
เดินทางมาที่วัดเพื่อไปสอบถามข้อเท็จจริง
จากเจ้าอาวาสแต่ก็ไม่เจอตัว
ซึ่งเจ้าอาวาสเองก็ที่ถูกกล่าวหาเนี่ย
จำพรรษาที่วัดนี้มาแล้วประมาณสิบปี

จะมีการประพฤติตัวไม่เหมาะสมมีการข่มขืน
หลังจากเกิดเหตุชาวบ้านก็อยากให้เจ้าอาวาสออกมาชี้แจงหน่อย

ไม่อยากให้ชาวบ้านต้องสูญเสียความศรัทธา
และอยากให้กลับมาเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านเหมือนเดิม
ไปฟังเสียงของผู้ใหญ่บ้านหน่อยครับ
สว่างนี่ก็ได้ยี่สิบปีแล้วนะครับบ่บ่เคยได้ยินข่าวนะครับ ตัวนี้ มันที่มีก่อนท่านหรือก็ได้กับบ่รู้จักนะครับ ผมก็บ่รู้นะครับ ตัวนี้ ครับสำหรับผมนะครับกับกับชาวบ้านนี่ก็คือยักษ์นะครับ ให้พระอาจารย์เนี่ยให้เห็นนะครับมานะครับ มาบอกความเป็นจริงนะครับ แล้วก็ คันพระอาจารย์นะครับ ว่าบ่ผิดหรือบ่ผิดก็บ่รู้
ทีนี้พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์หน่อยว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะฮะเหตุการณ์
เกิดขึ้นคืนวันที่สิบสามสิงหาคม
ผู้หญิงคนนี้เขาเดินทางไปปฏิบัติธรรมที่วัด

ถูกคุณสัยนะมีรอยสักอยู่ด้วย
ต้องทำพิธีปัดเป่าไล่สิ่งชั่วร้ายออกไปจากร่างกายในคืนนี้

พระท่านว่าอย่างนี้เป็นเจ้าอาวาสด้วยเธอก็เชื่อสิว่าเธอโดนคุณสัยเข้ามา
จากนั้นเจ้าอาวาสเองก็พาไปที่กุฏิหลังหนึ่งที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยฮะ
เป็นกุฏิหลังใหญ่เลยมีโซฟาอยู่ที่มุมขวาของห้อง
ด้านซ้ายก็มีโต๊ะหมู่บูชากลางห้องก็มีเสือพารายางพาราปูเอาไว้
ก็เป็นสถานที่ก็ดูศักดิ์สิทธิ์ดูขลังอะไรไป
ทีนี้เจ้าอาวาสเองก็ใช้ยาสมุนไพรหนึ่งร้อยแปดจบ
ซึ่งก็มีความเชื่อว่ารักษาโรคได้ร้อยแปดโรค
ถูไปนวดตามร่างกายของเธอจนร่างกายเธออ่อนแรง
พอเสร็จพิธีเจ้าอาวาสก็ใช้กำลังปลุกปล้ำเลย
ผู้หญิงคนนี้พยายามร้องตะโกนให้ช่วยแต่ก็ถูกเอามือเนี่ยอุดปากร้องไม่ได้
ก่อนที่จะถูกเจ้าอาวาสข่มขืนจนสำเร็จความไคร้อันนี้ครั้งแรกผ่านไป
จากนั้นเจ้าอาวาสก็พาไปอาบน้ำโดยใช้มือถูตามร่างกายผู้เสียหายอีก
ก่อนจะพากลับไปที่กุฏิแล้วข่มขืนเป็นครั้งที่สองคุณผู้ชม
จากนั้นก็กลับไปนอนที่กุฏิของตัวเองเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
หลังจากเกิดเหตุหญิงสาวผู้เสียหายก็รีบโทรไปให้ญาติรับเธอกลับบ้าน
แล้วก็พาไปแจ้งความที่สอนอนาด้วงพร้อมกับไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ก็ลงความเห็นมีร่องรอยการถูกข่มขืนและมีอสุจิในช่องคลอดด้วยครับ
นี่ฮะคืนเดียวกันห่างกันแป๊บเดียวเธอโดนข่มขืนไปสองรอบทีเดียวครับ

เจ้าอาวาสนะฮะเดินทางไปหาผู้หญิงคนนี้ที่บ้าน
แล้วก็มีการพยายามส่งข้อความทางไลน์
ไก่เกลี่ยหน่อยสอบถามหน่อยต้องการอะไร
แล้วก็มีการเสนอว่าจะให้เจ้าอาวาสลาศิกขาออกไปแต่งงานให้ถูกต้องดีไหม
เกลี้ยกล่อมให้ถอนแจ้งความเพื่อไม่ให้เรื่องนี้มันบานปลาย
เพราะว่าจะทำให้เสียกันทั้งสองฝ่าย
ขณะที่ผู้เสียหายก็โทรศัพท์ไปพูดคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง

ทวงถามความรับผิดชอบการชดใช้ค่าเสียหายจากพระรูปดังกล่าว
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องต้องหยุดงาน
พ่อแม่เริ่มมีอาการเครียดจากสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่อีกฝ่ายกลัวว่าผู้เสียหายจะนำข้อมูลไปเป็นหลักฐานมอบให้กับตำรวจด้วยครับ

อะคะพี่พี่พี่เข้าใจไหมคะคือแบบ พี่พี่เข้าใจแต่ทีนี้คือพี่ทักแกไปแล้วแหละ พี่ก็บอกว่าขอคุยด้วย คือว่าเออถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วน้องเขาก็จะถอนแจ้งความให้ แต่พี่ไม่ได้พูดนะว่า ในส่วนของค่าเสียหายจะรับผิดชอบกันยังไง ตัวแกเองก็ไม่มี ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ไม่เป็นไรค่ะ
แค่อยากให้รับผิดชอบอะค่ะพี่อยากให้แกติดต่อมานะคะว่าจะเอา
อายไทยบ้านนะคะ มันคือพี่พูดตรงๆเลยนะตอนนี้คือ เขาก็คงรู้สึกว่ามันจะเป็นมันจะเป็นเหมือนสองแง่หรือเปล่าที่ว่าให้แกโทรไปแล้วให้แกยอมรับกับหนูแล้วเหมือนแกสารภาพผิดแล้วหนูเอาข้อมูลตรงนี้ไปบอกตำรวจอะไรอย่างเงี้ย อ่าทีนี้ เจ้าอาวาสโทรมาเองเลย
ยืนยันนะทำไปเพราะว่ามีผีปอบและผีเปรตเนี่ย
อยู่ในตัวเธอเยอะมาก เลยต้องทำแบบนี้ ค่ะ
ต้องทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ต้องทำให้เพราะว่าไม่เคยทำให้ใครมาก่อน
ทำไปเพราะว่าความหวังดีต้องการช่วยเหลือที่ข่มขืนเนี่ยนะฮะ
สุดท้ายเสนอค่าทำขวัญมาสามหมื่น
กับการให้ผู้หญิงคนนี้ถอนแจ้งความแล้วก็รับปากว่า

โดยมีการนัดหมายเจอกันที่สพนาด้วงด้วยนะครับ
ไม่เคยคิดอย่างนี้มาก่อนมันมีวิญญาณที่เข้า
ทีนี้ฟังก่อนนะฟัง ของที่มากับเรานะที่พระอาจารย์เหยียบนั่นนะมันออกเป็นตัวที่ยืนอยู่หน้าประตู พอยืนอยู่หน้าประตู
เสร็จปุ๊บปั๊บทีนี้เขาก็มีกลิ่นเหม็นหึ่งไปทั่ววัด ทีนี้เด็กสองคนที่นอนอยู่ข้างๆมันก็รู้เลยว่าเพราะว่ามันอยู่นี่นานมัน

หนูกับพระอาจารย์ก็ขอไม่ต้องติดต่อกันอีกแล้วค่ะ เอาอย่างนี้เรามีความสัจจะต่อกันพระอาจารย์ว่าเอาไว้ถอนความมาหามาหาพระอาจารย์

แหมฟังดูมันก็แปลกอยู่นะฮะ
ตัวผู้เสียหายก็เลยบอกว่าต้องอ้าง

ใช่แล้วก็ต้องมีการบันทึกเสียงเอาไว้
จะได้เป็นหลักฐานว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงนะคะ
คุณผู้ชมเจ้าอาวาสดังกล่าวก็ได้นัดหมายให้น้องคนนี้นะฮะ ไปเจอที่สพนาด้วง
แต่พอถึงเวลาอ้าวไม่มามีการส่งพระลูกวัดไปแทนบอกว่าไม่สะดวก
ขอให้เตรียมใบถอนแจ้งความแลกกับเงินสามหมื่นบาทให้ด้วย
ผู้เสียหายกับครอบครัวจึงปฏิเสธแล้วยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าแหมท่านก็ไม่รักษาคำพูดนะครับพร้อมกับเดินทางไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.วังสะพุงอีกแห่งเพื่อความปลอดภัย
จากว่าพระรูปนี้ลูกศิษย์ลูกหาเขาเยอะเหลือเกินครับ
สำหรับคดีนี้พนักงานสอบสวนสพนาด้วงออกหมายเรียกพระรูปนี้ไปสอบปากคำและรับทราบข้อกล่าวหา
เป็นข้อกล่าวหาข่มขืนกระทำชำราวและใช้กำลังประทุษร้าย
เมืองต้นเจ้าอาวาสให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาจึงปล่อยตัวไป
แล้วก็อยู่ระหว่างการรอผลตรวจสอบอยู่นะครับ